คุณผู้ชมฮะก็ติดตามความเข้มข้นของเรื่องของการเมือง

หากย้อนกลับไปวันเสาร์ที่หกมีนาคมนะครับ
ก็เรียกว่ามีเหตุการณ์นัดชุมนุมทางการเมืองของมวลชนสี่กลุ่มนะครับ
และทีนี้ฮะทางหน่วยอรินทราช ยี่สิบหก เนี่ยไปบุกจับกลุ่มโตโต้ปิยรัตน์จงเทพ นะครับ ค่ะ
พร้อมพวกนะฮะซึ่งโตโต้เป็นแก่นำกาดวีโว่
จับกลุ่มได้ที่ลานจอดรถที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับ
ใกล้เคียงกับเวลาที่กลุ่มรีเด็มเนี่ย
เขาเคลื่อนจากห้าแยกลาดพร้าวเพื่อจะไปสารอาญา
แล้วก็มียึดของกลางได้นั่นนี่นะครับ
ปรากฏว่าเรื่องนี้นะฮะกลายเป็นประเด็นที่บอกว่า
ร้านมันฝรั่งทอดชื่อดัง เอาประเด็นโตโต้ถูกจับไปโยงกับการโฆษณาขายมันฝรั่งทอดของเขา
เนี่ยค่ะเอาคุณคุณผู้ชมคือที่รู้กันนั่นแหละร้านโปเตโต้คอนเนอร์ อ่าฮะ
แล้วเขาบอกว่าการทำคอนเทนต์แบบนี้เป็น real time marketing อืม
มันไม่สร้างสรรค์บางคนเขาโจมตีไว้แบบนี้นะฮะเพราะว่าจะไปโยงทำไม
กับเรื่องของการชุมนุมทางการเมืองการจับกลุ่มโตโต้ปิยรัฐนะครับ
เพราะว่าเนื้อหาที่ทางเพจของมันฝรั่งทอดร้านดังร้านนี้เนี่ย
โพสต์ไว้ในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมา หก มีนาคม วันที่มีการชุมนุมทางการเมืองนะครับ
เนื้อหาได้ระบุแบบนี้ โปเตโต้คอนเนอร์ ฟรายคุกผงเจ้าแรกแห่งไทย
โดนแจ้งข้อหาฟรายอร่อยเกินไปครับเบื้องต้นน้องโตโต้เขาบอกน้องโตโต้เป็นเนี่ย
การ์ตูนรูปมันฝรั่งนามสมมุติได้ถูกจับกุมที่ร้านโปเตโต้คอนเนอร์
สาขาเซ็นทรัลเวิร์ชั้นหก เรื่องนี้นะฮะพอมีการโพสต์ออกมาแบบนี้
แล้วก็ยังมีเนื้อหาที่เพิ่มเติมบอกว่าที่น้องโตโต้ถูกจับกลุ่มเป็นเพราะว่า
มีการจับกลุ่มพร้อมของกลางเฟรนช์ฟรายคุกผงจำนวนสามถ้วย
ขณะที่น้องโตโต้เจ้าตัวกินอย่างไม่หยุดยั้งเพราะอร่อยเหลือเกิน
น้องโตโต้อ้างว่าไม่สามารถหยุดกินได้
เนื่องจากอร่อยผงแน่นมากทำให้ฟินเบรกแตก
นี่คือส่วนหนึ่งของเนื้อหาที่ทางเพจของร้านมันฝรั่งชื่อดังเนี่ย
ออกมาโพสต์ทีนี้สิครับมันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วคุณนะ
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นชายหญิงรวมสี่คน
ซึ่งจริงทุกคนก็รู้ว่าเป็นของใครคุณพีชพัชระนะครับ
ก็ทำทีทำท่าเหมือนเป็นลูกค้ามาซื้อเฟรนด์ไฟล์
แต่สุดท้ายเทเฟรนด์ไฟล์ทิ้งหน้าร้านทันที
คุณผู้ชมฮะไปดูคลิปเหตุการณ์คลิปนี้หน่อยครับ
นี่แหละฮะตอนแรกเหมือนมาเป็นลูกค้าปกตินะ

รอคิวซื้อเฟรนด์ไฟล์เรียบร้อยได้ของมาแล้ว
เททิ้งแล้วก็พูดเมื่อกี้ได้ยินเสียงแบบเบาหน่อย
ก็คือเธอบอกว่าไม่ได้อยากออกมาด่านะ
แต่องค์กรของคุณแย่จริงนะครับ
แล้วก็ผู้หญิงในคลิปที่พูดและทั้งสี่คนก็เทเฟรนด์ไฟล์
ที่ถืออยู่ในมือทิ้งลงหน้าร้านแล้วก็เดินไป
ซึ่งคลิปนี้ถูกเผยแพร่ในทวิตเตอร์โดยผู้ใช้รายหนึ่ง
ที่ถ่ายไว้ขณะที่เห็นเหตุการณ์
คุณพอเผยแพร่ออกไปโอ้โห
คนเข้ามาคอมเมนต์อะไรต่างอาณาเยอะเลยนะครับ
ก็ไปตำหนิติเตียนร้านมันฝรั่งชื่อดังบอกว่า
ไม่น่าจะไปโฆษณาสินค้า
แล้วก็โยงประเด็นทางการเมืองประเด็นการชุมนุมเลย
และทีนี้ครับก็เลยเกิดเป็นกระแส
แฮชแท็กบานบานแบน
ทั้งในโลกทวิตเตอร์แล้วก็เฟซบุ๊กด้วยนะครับ

แบรนด์ได้มีการลบโพสต์นั้นทิ้งแล้ว
บอกว่าทางเราไม่ได้มีเจตนาจะโยงเรื่องการเมือง
และเป็นคอนเทนต์ที่บรีฟกับเอเจนซี่มาก่อนหน้านี้แล้ว
มีการลงคอนเทนต์ตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคมนะครับ
แล้วก็ตั้งเวลาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
คือดันไปตั้งเวลาในวันที่เจ็ดมีนาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
แต่ได้มีการซื้อโฆษณาตั้งแต่วันที่หกมีนาคม
โดยที่มีการบรีฟหรือก็พูดคุยตกลงเรื่องของคอนเทนต์
กับเอเจนซี่ว่าอยากได้แนวคิดแบบพาดหัวหน้าหนังสือพิมพ์
ว่าโดนแจ้งข้อหาข้อหาอะไรข้อหามันอร่อยเกินไป
แต่ในบรีฟที่บรีฟกับเอเจนซี่เนี่ย
ไม่มีคำว่าถูกจับกลุ่มแต่อย่างใด
ต่างจากในโพสต์ที่ดันโพสต์ไปนะครับ
ส่วนน้องโตโต้เนี่ย ก็ไม่ได้เกี่ยวกับโตโต้ปิยรัฐ
คือจริงๆ น้องโตโต้เนี่ยเป็นแมสคอตของแบรนด์
แล้วคือเขาเปิดตัวมาตั้งแต่ปลายปีหกสองแล้ว

คือใช้มาตลอดอะ เป็นน้องโตโต้มันฝรั่ง ตาโตแบบนี้ยิ้ม แจ่มใสอะไรแบบนี้ ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้เป็น เป็นการสื่อสาร อืม ค่ะ

ในการที่จะสื่อสารไปถึงผู้บริโภคไปถึงลูกค้านะฮะ
แบรนด์ได้ตระหนักถึงความผิดพลาดในครั้งนี้
และขอน้องรับผิดทุกประการนะครับ
และจะนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียนสำคัญให้กับทางทีมที่ดูแลสื่อออนไลน์
ให้มีความตระหนักถึงเหตุการณ์อันไม่คาดคิดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ

ถูกต้องค่ะเพราะว่าเอาจริงนะในโพสต์เขาก็ย้ำบอกว่าทางแบรนด์ขอประกาศอีกครั้งหนึ่งนะ
ว่าไม่ได้มีเจตนาอื่นใดไม่ได้จงใจเสียดสีหรือว่าล้อเลียนการเมือง
แต่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความบังเอิญโดยแท้จริง
ในการยิงเฟซบุ๊กแอดในช่วงเวลาที่เกิดสถานการณ์พอดี
เออมันพอดิบพอดีกันเลยนะครับเพราะว่าโตโต้ปียรัฐถูกจับกลุ่ม
ที่ลานจอดรถเมเจอร์รัชโยธินส่วนที่โฆษณาออกมา
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยในโพสต์นี้นะคุณพีชพัชระซึ่งเป็นเจ้าของมันฝรั่งเนี่ย
เขาก็เอาโพสต์นี้ไปโพสต์ลงในช่องทางโซเชียลมีเดียส่วนตัว

อืม นะครับทางแบรนด์ก็ยืนยันเขาไม่ต้องการที่ไปโยงเรื่องการเมืองนะ